มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่งที่จังหวัดตรังนะครับ
เพราะดีมากที่ไม่เป็นอะไรนะฮะ
เพราะว่าถูกคนร้ายขับรถตามประกบยิง

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับสองทุ่มครึ่งครับ
ตำรวจสพปะเหลียนได้รับแจ้งเหตุว่ามีครูผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายขับรถตามประกบ
แล้วก็ยิงใส่ขณะกำลังขับรถอยู่นะครับ
แต่ว่าครูเนี่ยรอดคมกระสุนมาได้นะฮะ

โอ้โหนี่น่ากลัวนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนาทุ่งหัวควร
เป็นเขตรอยต่อระหว่างหมู่ห้าบ้านหัวควรกับพื้นที่หมู่สิบบ้านนาทุ่งนะครับ

นี่ฮะถ้ากลางวันจะเป็นแบบนี้
นี่นะฮะ คือกลางคืนนี้เปลี่ยวเลยฮะ

เพราะว่าก่อเหตุแล้วขับรถหนีไปเลยนะครับมันมืดด้วยนะครับ
คุณครูพอถูกยิงแล้วขับรถไปขอความช่วยเหลือที่บ้านครูในพื้นที่นะครับ
คุณครูชื่อคุณครู รีนานะฮะนางสาวรีนาหมาดอีหรือว่าครูเล็ก
อายุสี่สิบสองปีท่านนี้ครับ ครูเล็กเนี่ย ตอนนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการ
แทนผอโรงเรียนบ้านหัวควรอยู่นะครับ รถยนต์ที่ครูเล็กขับไปเมื่อคืนนี้
เป็นรูกว้างเลยนะฮะ กระจกเนี่ยที่ยิงเข้าไปเนี่ยทะลุกระจกด้านซ้ายเป็นรูพลุนอีกนะครับ
ตอนนี้ รถอยู่ที่โรงพักแล้วตำรวจเก็บไว้ตรวจสอบก่อน
ขับรถออกจากโรงเรียนไปแวะบ้านเพื่อนครูนะครับห่างจาก โรงเรียนเนี่ยสักหนึ่งกิโลเมตร
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านพักในพื้นที่อำเภอหาดสำราน
ขับรถไปตามถนนได้ประมาณห้าร้อยเมตร ใช้ความเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร
ตอนที่ออกจากบ้านเพื่อนมาเนื่องจากฝนตกมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนเปลี่ยว
ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างไม่มีบ้านคนด้วยอยู่อยู่มีรถเก๋งคันหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้สียี่ห้อทะเบียนนี้ก็ไม่เห็นขับมาประกบทางฝั่งด้านขวาของรถคูเร็ก
แล้วคนร้ายที่นั่งเบาะด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ก็ลดกระจกชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยเจาะเข้ากระจกด้านข้างทางข้างหลังนะครับ ทำให้ครูเนี่ยรอดมาได้ไม่เข้าตรงคนขับ
มันเข้าตรงฝั่งเบาะนั่งคนหลังเนี่ยฮะ โอ้โห ระยะนี้นะ ถ้าเข้ากระจกคนขับนะ ด้านหลังค่ะ โอ้โหมัน
มันเฉียดเลยอะ นี่นะทำให้ครูเล็กเนี่ยรอดคมกระสุนมาได้อย่างหุดหวิดนะครับ
ส่วนคนร้ายพอยิงแล้วนัดหนึ่งนะฮะก็ขับรถหนีไปเลย
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานของสพตรังนะครับของตำรวจภูทรจังหวัดตรังนะครับ
พบว่ามีรอยกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าที่กระจกข้างขวาทางฝั่งข้างหลังนะครับ
หนึ่งนัดด้วยกันแต่รูกว้างเลยนะครับทะลุไปถึงนู่นนะฮะ
กระจกฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายนี่เป็นรูพลุนเลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับผู้ใหญ่พิชิตชายพัก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหัวควรแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับครูเล็กนะครับ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น น่าจะไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ
แต่ตอนนั้นผู้ใหญ่พิชิตเนี่ยก็รอดมาได้อย่างปฏิหาร
ก่อนเกิดเหตุไปธุระกับครูเล็กตลอดทั้งวันคนร้าย อาจจะคิดว่าผู้ใหญ่พิชิตเนี่ยนั่งอยู่ในรถก็ได้
คือผู้ใหญ่พิชิตเนี่ยเชื่อว่าครูเล็กเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป้าตรงของคนร้ายหรอก
คนร้ายคิดว่าผู้ใหญ่พิชิตนั่งอยู่ในรถด้วย
เพราะว่าผู้ใหญ่พิชิตเนี่ยรู้ตัวว่ามีคนรอบปองร้ายอยู่
แต่ว่าต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบอย่างแน่ชัดก่อน
ปฏิเสธว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับผมเกี่ยวข้องโดยตรงอันนี้ผมก็ก็ยัง ฟันธงไม่ได้นะ รอทางตำรวจเขาเขาเขาตรวจสอบผมก็โดนกลุ่มคนที่เขาเสียผลประโยชน์ใช่ไหมเขาเขาเขาคิดจะต้องต้องล้มผมไม้ไม้ได้ รอทางตำรวจ พันตำรวจเอกพูนศักดิ์เซ็งแซ่ผู้กำกับการสภ.ปะเหลียน
บอกว่าแนวทางการสอบสวนเนี่ยนะครับทำให้ทราบว่าครูเล็กเคยมีคดีฟ้องร้องกับอดีตสามีเรื่องทรัพย์สินนะครับ
คดียังอยู่ในชั้นศาลตอนนี้เลยตั้งประเด็นไว้หลายเรื่อง
ทั้งคดีความกับอดีตสามี
หรือว่าความขัดแย้งส่วนตัว ส่วนเรื่องความขัดแย้งของผู้ใหญ่พิชิต
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครูเล็ก
เนื่องจากได้สอบถามแล้วก็สอบสวนทางผู้ใหญ่แล้วนะครับ
เรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยคงไม่เกี่ยวข้องกันคนร้ายก็คงจะประสงค์กับชีวิตครูเล็กนั่นแหละนะ
แต่ว่าจะถึงขั้นเอาชีวิตหรือว่าแค่ขู่เนี่ยเดี๋ยวยังไงให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเขาทำหน้าที่ก่อน
ตอนนี้ต้องดูจากวิถีกระสุนก่อน ว่าจงใจเอาแค่กระจกหลังหรือว่าจังหวะรถขับ
แล้วระยะการยิงมันเคลื่อนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเขาดูก่อน นะคะ